และมาที่หมอลำซิ่งกันบ้างดีกว่านะครับ
บัวผันทังโสคุณผู้ชมนี่
เจ้าของเพลงผัวเผลอแล้วเจอกัน

รื้อฟื้นความทรงจำแต่แจ๊กกะลีนหน้าห้านเลยนะเราอะ อืม เออ หัวเขานั้นมันเล่าใจ

ใจเอาดิ ผัวเขานั่นมันเล่าใจเอาดิ

เราไม่ต้องเล่าข่าวแล้วเดี๋ยวจะเต้นแล้วเออเอา
ผันทางโสบอกเลยว่าดังจริงคุณผู้ชมค่ะ

คนนี้หมอลำเขาต้องวิ่งกันแล้วคุณผู้ชม
วิ่งโรคงานกันอย่างสนุกสนานกันแล้ว
แต่พอมาเจอเจ้าโควิดเล่นงาน
อยู่ยังไงอะพี่แจ๊คเชอรี่สองปีแล้วนะ

เช่นเดียวกับหมอลำซิ่งชื่อดังบัวผันทางโสค่ะ

พี่อยู่วงการหมอลำมามากกว่า ยี่สิบ ปี
เจอพิษโควิดเข้าไปสามครั้ง
อุปะศูนย์เงินจากการลงทุนในการเตรียมมอบความสุขให้แฟนเนี่ย

ว่าตอนนี้นะก็ต้องท้อแล้วกันแล้วก็เครียดด้วย
แต่ถามว่าจะวางมือจากวงหมอลำไหม

เดี๋ยวรอสถานการณ์คลี่คลายก่อนแล้วกันนะจ๊ะ

แต่จะไม่แบบเต็มวงใหญ่อีกแล้วนะ
คงลดขนาดลงเพราะว่าไม่กล้าลงทุนอีกแล้วค่ะ
กลัวศูนย์เปล่าเสียไปสี่ล้าน

แต่ในสถานการณ์ที่มีเรื่องเครียดแบบนี้ก็มีเรื่องให้พี่บัวผันได้ดีใจเหมือนกัน
เพราะว่ามีงานละครติดต่อเข้ามาหลายเรื่องเลยคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นการรับเล่นละครครั้งแรกของพี่บัวผันเลยนะ
เจ้าตัวค่ะบอกว่าที่ตัดสินใจรับนะก็เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายรออยู่เยอะมากในทุกเดือน
หากนอนรอวันนะหน้าห้างเปิดก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน
เพราะว่าฉะนั้นนะคะอะไรที่ทำแล้วเกิดรายได้เจ้าตัวก็พร้อมทำหมดเลย
ซึ่งดีใจมากเลยนะที่โชว์ฝีมือการแสดง ติดของ ช่องวัน
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพแบบคือเขาฝ่ายฝันตั้งแต่เด็ก
ฉันอยาก เป็นการ แสดง แบบนี้ นะคะ ตอน นี้ขออุบไว้ก่อนยังไม่เปิดตัว
ดี๋ยวไปฟังเสียงจ้า ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวเองก็ใฝ่ฝันเหมือนกันว่าอยากอยากอยากจะแสดงละครเหมือนกัน เพราะว่าเราเราจะมีรายจ่าย

ก็ต้องค่าน้ำค่าไฟพ่อแม่เราด้วย อย่างน้อยเดือนหนึ่งต้องหาได้แสนหาที่ไหนได้ตอนนี้ตายอย่างเดียวค่ะ ตายอย่างเขียด เออ ไม่รู้จะทำไงแล้วแม่ก็คือแบบ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าให้กำลังใจตัวเอง
แล้วก็อยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้
แต่ในเรื่องของวงหมอลำ
คุณแม่ก็ยังคงดูแลยังทำอยู่ใช่ไหมคะ?

เพราะว่าถ้ามันเกิดมาอีกครั้งหนึ่ง

ดอกบัวดอกหนึ่ง บานมาแล้วหลายปี
ดอกบัวดอกนี้ นั้นมีชื่อว่าบัวพันธุ์
ได้รับแรงใจ จากแฟนจนปัจจุบัน สาวเดชอุดมคนนั้นชื่อว่าบ่พัน
สองแฟน ดอกบัวดอกนี้เชื่อว่าบัวพันธุ์ มองตุ๊กแกมองตุ๊กแก เอาให้จบเออนี่คือถ้ามีงานนะบอกเลยว่าป่านี้
นะเจอคุณแจ๊กกะลีนถือเสือพร้อมตีรังกาม้วนหน้าแล้วหน้าเวที